คุณผู้ชมคะอยากให้ดูเรื่องราวของคู่ชีวิตชีวิตคู่ของคู่นี้ค่ะคือจริงๆแล้วดูมันก็ตื้นตันน้ำตาจะไหลแต่มันเป็นความรู้สึกที่อิ่มเอมหัวใจในอีกแบบนึงนะคะว่าได้เห็นความรักแท้ คือตัวฝ่ายหญิงเนี่ยเขาป่วยติดเตียงคือเส้นเลือดในสมองแตกนะคะฝ่ายชายเนี่ยค่ะดูแลแบบไม่ห่างแล้วก็จะมีการ

ให้ภรรยากอดคอ เพื่อประคองให้ลุกขึ้นมา เพื่อปรับให้เป็นท่านั่งค่ะ โอ้เห็นไหมเก่งมากเลย
มีอีกนะคะเป็นคลิปที่คุณขุนถือกระดานให้ภรรยาเขียนชื่อตัวเองตอนแรกก็เขียนไม่คล่องฝึกไปฝึกมาเขียนว่ารักขุน

ในการดูแลผู้ป่วยสักคนนึง

คลิปคุณขุนผู้เป็นสามียืนร้องเพลง
ยืนเต้นให้คุณสองผู้เป็นภรรยาดู
ภรรยาก็มีความสุขยิ้มหัวเราะไปด้วยกัน
แต่ต้องบอกว่าคือมันมีหลายคลิปมากอะค่ะ
ตัวสามีเนี่ยเริ่มโพสต์คลิปก็คือไล่ไป
นับนับดู สองร้อยหกสิบเอ็ด คลิปได้นะคะ
แต่สิ่งที่เห็นก็คือเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ
คือสามีดูแลภรรยาอยู่เคียงข้างไม่ห่าง
ทำทุกอย่างเพื่อให้ภรรยามีอาการที่ดีขึ้น
แล้วพอเห็นภาพสมัยหนุ่มสาวของทั้งคู่

คลิปล่าสุดโพสต์เอาไว้ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้ว
คุณขุนพาคุณสองภรรยานั่งรถเข็น
พาไปสูดอากาศนอกบ้านค่ะ
ก็อยู่เคียงข้างกันแบบนี้
ทุกคนที่เห็นคลิปเหล่านี้ต่างไปให้กำลังใจ
แล้วบอกเลยว่าคือมุมหนึ่งมันคือน้ำตาไหล
ด้วยความตื้นตันในความรักของทั้งคู่ค่ะ
ชื่นชมนี่คือความรักที่ที่บริสุทธิ์จริงนะคะ
ดูแลกันมาโอ้โห สองสามปีนะคะที่ภรรยาป่วยอะค่ะ

นี่คือรักแท้ของกันและกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขอให้อาการดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงเร็วนะฮะ
เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ